เวลาเครื่องกั้นรถไฟมันลงมาแล้ว

จังหวะเดียวกันรถไฟขนส่งสินค้า

มีผู้ชายคนนี้ถูกรถไฟชนเสียชีวิต
บริเวณซอยข้างโรงเรียนเมืองพัทยาเจ็ด

ถูกรถไฟชนกระเด็นตกอยู่ข้างทางเสียชีวิต

แขนขาหักผิดรูปไปหมดแล้วนะครับ
ห่างออกไปห้าร้อยเมตรครับ
พบรถไฟเป็นรถขบวนขนส่งสินค้า

ลากกันไปห้าร้อยเมตรดูสิฮะ

อันนี้เป็นฮอนด้าเวฟสีแดงนะครับ

ผู้เห็นเหตุการณ์ชื่อว่านางผ่องใส
พักดียุทธ์อายุห้าสิบแปดปี
เขาบอกว่าเขาเองก็กำลังขี่รถมอเตอร์ไซค

แต่มันมีเสียงเตือนดังขึ้นมา

จอดแล้วไม้กั้นมันก็ลงมาขวางถนนอยู่แล้วนะครับ

สุดท้ายรถไฟมาชนเสียชีวิตต่อหน้าต่อตานะครับ
มอไซค์มาไง รถไฟอะเขามาแรงเขามาเขามาไม่ไม่แรงเท่าไหร่แต่เขาบีบแต่ดังลั่นเลย

เมื่อมอไซค์นี่ก็จอดตรงเนี้ยแต่มอไซค์อะเขาไม่จอด เขาขี่มาเลยแล้วรถไฟเขาก็เลยชนแล้วตัวเขาลอยลงมาเนี่ย

เขาข้ามเขาแบบอย่างเงี้ยจะเลาะจะเลาะข้ามอะ
อืม แล้วรถไฟเข้ามาก็อัดเลย อืม แล้วรถไฟแล้วก็
บีบแต่อยู่แล้ว
เห็นไหมจากคำให้การรถไฟเขาเปิดปูดไง

แล้วคนขับมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ยอมหยุดไง
ก็ยังพยายามจะอ้อมมุดเครื่องกั้นไป

เพ็ญกุศลทางศาสนาต่อไปนะครับ